เห็นลูกกายเห็นลูกคุณแอฟ
ฉันนึกแล้วล่ะพรุ่งนี้วันเด็กโอ้โห
ใครยังไม่รู้ว่าจะพาลูกไปที่ไหนดี

ยังไงเขาพาพิกาจูมา
จะพาพี่กาจูมาให้เราดู

เต๋าเศรษฐพงศ์ก็เป็นตัวแทนนะคะพาพิกาจู
ตัวการ์ตูนสัญชาติญี่ปุ่นขวัญใจน้องหนู

จะจัดขึ้นต้อนรับวันเด็กแห่งชาตินะคะ
ในวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้ามกราคม

โดยงานนี้นะคะน้องก็จะได้ชมโชว์สุดพิเศษ
เหล่าตัวการ์ตูนที่มาวาดลวดลายให้ชมกัน
นักแสดงที่ส่งตรงมาจากแดนประดิบด้วย
ภายในงานค่ะก็ยังมีเกมสนุกให้เล่น
รวมไปถึงมีออกบูธจำหน่ายสินค้าลิขสิทธิ

ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ
ก็จะมีโชว์ของปิกาจูด้วยนะครับ

เป็นโชว์ที่ทีมงานจากญี่ปุ่นมาเองเลย

แล้วก็งานครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สามแล้ว

วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มกราคมนี้ครับ

พ่อแม่พี่น้องนะครับครอบครัวนะครับมากันได้ครับ
นี่ถ้ามากันสองอย่างเนี่ยฉันเลือกไม่ถูกนะ

เอ้าช่วงหลังเนี่ยคุณผู้ชมได้เห็นผลงานการแสดงของหนุ่มเต๋าเนี่ยเยอะขึ้น

เจ้าตัวบอกเลยเพราะว่าตอนนี้มีผล
เบนเข็มมารับงานแสดงมากกว่าการเป็นนักร้องค่ะ
แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าเออวางไมค์บ๊ายกันไปแล้วนะ
เนื่องจากว่ายังได้โชว์เสียงร้องผ่านเพลงประกอบละครอยู่บ้าง

ให้เจ้าตัวได้ทำงานที่หลากหลายมากขึ้นนั่นเองค่ะ

ใช่ครับกับทางทรูเหมือนเดิม

รับงานให้ดูงานละครให้ดูงานเพลงให้ครับ
แต่ว่าเราก็สามารถไปเล่นได้หลายๆช่องได้ครับผม

ดีนะเพราะว่าเราจะได้ไปเจอนักแสดงคนอื่นด้วย

แล้วก็ได้ไปรับบทบาทที่หลากหลายมากขึ้น

ใช่ครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะมีแต่งานแสดงเข้ามามากกว่า
มากกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
แต่ว่ามีเพลงประกอบละครเนี่ยมีอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงว่าทิ้งไปเลยเนาะ

ก็ยังรับงานอีเวนต์รับงานคอนเสิร์ตได้เหมือนเดิมครับผม